คุณผู้ชมคะมีบุญมาให้ค่ะ
คราวนี้เป็นสามเณรที่เสียงดังฟังชัดมากเลย
สามเณรสองคนก็ไปบวชเรียน
แล้วก็ไปเดินบินทบาทกับพระพี่เลี้ยง

ว่าสามเณรให้ศิลป์ให้พรชัดขนาดไหนค่ะ
โอ้โหเราได้รับพรกันเต็มนะฮะ
คุณสืบสกุลคุณสืบสกุลนี่คือสามเณรติดไมค์

ไม่มีไมค์ไม่มีไวเล็ตไม่มีไมค์เหน็บอะไรทั้งสิ้นฮะ
คือเสียงดังเหมือนเปิดลำโพงจริงค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะก็เป็นเสียงสวดมนต์ให้ศิลป์ให้พรของสามเณรสองรูป
จริงคือถ้าเกิดฟังดีจะมีเสียงพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งด้วยนะ

ญาติโยมเขามาทำบุญตักบาทกันที่ตลาดสดสวรรคโลก
ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
แล้วดูสิเสียงสามเณรทั้งสองรูปดังมาก
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี้บอกว่าโอ้โห
ได้รับสินรับพรกันทั่วหน้าเลยค่ะ
และหน้าตาทั้งสองรูปจริงจังมากนะในการให้ศีลให้พร
ใช่ค่ะทั้งสองรูปนี้คือสามเณรชิอายุเก้าขวบ
แล้วก็สามเณรยูอายุแปดขวบนะคะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสวรรคโลกประชาสรรค์

ศึกษาธรรมที่วัดเด่นกระต่ายหรือว่าวัดป่าทอง
ที่อยู่ที่ตำบลในเมือง
ก็มาบวชเรียนตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ
ทุกวันก็จะมาเดินบินทบาทตามพระพี่เลี้ยงก็คือหลวงพี่โจ้
ทีนี้พอญาติโยมนำอาหารคาวหวานนำสิ่งของมาทำบุญใส่บาทเนี่ย
พระพี่เลี้ยงก็จะนำสวดให้ศีลให้พร
ก็จะสวดเสียงดังได้แบบได้ยินกันชัดเจนเลยค่ะ
สามเณรบอกว่าหลังจากที่ได้บวชแล้วเนี่ยรู้สึกว่าได้บุญ
สวดที่ดังอันนี้ทำตามปกติ
ไม่ได้ว่าจะตะโกนจะแกล้งอะไร

ขยันช่วยงานวัดประจำเลยค่ะ
เวลา ที่วัดมี งานบุญมี กิจกรรม ต่างเนี่ย สอน อะใช้เว ลา สอน
สามเณรชิกับสามเณรยูนี่โอ้โห
ขยันขันแข็งมาช่วยจัดเตรียมสถานที่

ให้ศีลให้พรญาติโยมเสียงดังแบบนี้

เขามารอมารอมารอใส่บาทเลยนะ
แล้วก็ชื่นชมสามเณรด้วยนะคะ

เรื่องน่ารักนำมาฝากกันช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะ